คุณผู้ชมครับขณะนี้ผมยืนรายงานอยู่บริเวณแยกสิริราช
จุดตัดถนนวังหลังและก็ถนนอรุณอมริน
ซึ่งบรรยากาศตั้งแต่เช้าก็มีประสบกรณิกร
มีประชาชนคนไทยต่างที่จะมานั่งจับจองพื้นที่
ในการที่จะได้ใช้โอกาสตรงนี้
เพื่อจะเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทส่งเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในพระบรมโกศเป็นครั้งสุดท้าย
เราจะเห็นบรรยากาศที่ประชาชนนั้นต่างมานั่งจับจอง
แล้วก็รอด้วยความใจจดใจจ่อที่จะได้มีโอกาสในการครั้งนี้
ขณะที่ในภาพรวมของบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่นี่
การจราจรยังคงเปิดให้รถได้สัญจรผ่านเข้ามาได้
แต่ว่ามีการดูแลและการอำนวยความสะดวกของเจ้าหน้าที่อย่างเต็มที่
บริเวณแยกสิริราชทางเดินที่จะเข้าสู่โรงพยาบาลสิริราชนั้น
ก็ถือว่าเป็นเส้นทางในการอารักษาความปลอดภัย
ดังนั้นเราจะเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่คอยตรวจ
ว่าจะมีบุคคลเดินทางเข้าออกบริเวณแยกสิริราชอย่างไรบ้างนะครับ
ซึ่งก็จะไม่อนุญาตนะครับให้บุคคลใดนะครับที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลนั้น
ในการเดินทางเข้าไปภายในจุดนี้
จากเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล

รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องที่ได้แสดงบัตรเท่านั้นนะครับ
ขณะที่สองฝั่งทางนะครับก็จะมีประชาชนนะครับที่มานั่งรออยู่เป็นจำนวนมาก

ซึ่งเชื่อว่าอีกสักครู่เดียวก็บริเวณตรงนี้
ตั้งแต่จุดตัดแยกวังหลังแยกอรุณอมริน
ข้ามสู่สะพานอรุณอมรินนะครับ
แล้วก็ไปยังสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้านั้นนะครับ
จะมีประชาชนจำนวนมากที่อยู่ที่นี่นะครับ
ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่า

เพื่อเป็นโอกาสที่จะได้แสดงความจงรักภักดี
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในพระบรมโกศเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
แล้วก็ต่างเศร้าสลดกับความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ในครั้งนี้นะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศโดยรวมในช่วงเช้าวันนี้นะครับ
ซึ่งผมจะรายงานแล้วก็ติดตามความคืบหน้าเรื่องของบรรยากาศบริเวณที่แยกสิริราช
ให้คุณผู้ชมได้ทราบอย่างต่อเนื่องครับ